เรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้เลยก็คือความอร่อย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับขึ้นเหนือไปที่จังหวัดพะเยาไปกินลาบ
ลาบหมูลาบอะไรนะ ลาบปลา ฟังแล้วก็น้ำลายไหล
เลยสิท่า ลาบปากนะเพราะฉะนั้นลูบปากไปกินเลยครับสำหรับลาบปลา ที่จังหวัดพะเยานะ ตอนนี้ลาบปากอยากได้
ร้านนี้ครับลาบปลาสะพานแขวนอำเภอลอ ตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพยาว
ที่นี่นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยอาหารเขาอร่อยมาก
แล้วเมนูที่ทำมาจากปลาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลากหลาย

คนรักน้ำรักปลาต้องไปกินที่นี่

เนื้อปลาดีต่อสุขภาพมีหลายเมนูด้วย
ต้องไปทานลาบปลานะไม่ใช่อาหารปลานะ

นี่แหละครับมีทั้งต้มยำปลาลวกจิ้มปลาและสารพัดเมนูปลา

เลยต้องมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นลองไปทานดู
ลาบปลาของที่นี่แซ่บถึงใจนะฮะ
และที่สำคัญเขาย้ำเลยว่าไม่เหม็นคาวอย่างแน่นอน
รสชาติแบบถึงพริกถึงขิงหอมกลิ่นไปด้วยสมุนไพร
ใครต่อใครก็อยากจะมาลองลิ้มชิมรสกันล่ะครับ
ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณมณัฐเวียงล่อ
บอกว่าความพิเศษของเมนูในร้านนี้นะครับ
ก็คือปลาทุกตัวทุกชนิดที่มาทำเนี่ยต้องสดสะอาดด้วย
ก็คือมีปลาขาวปลาคังปลากรดปลากรายปลาเพี้ย
ทุกตัวจะต้องเป็นปลาที่ชาวบ้านเขาหามาได้แถวนี้
มันจะได้สดแล้วเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงด้วยนะครับ
ดูปลาเขาสิครับวัตถุดิบเขาแต่ละตัว
บลำบะทำโอ้ยปะเบิก

ดูไปแล้วเนี่ยนะพอเอาออกมาทำเป็นอาหารเนี่ยน่ากินน่าทานนี่เนื้อเลยนะ

นี่ครับย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับร้านนี้
ครับไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามได้ครับ
หรือว่าจะโทรไปเพื่อสำรองที่นั่งหรือสั่งอาหารเอาไว้ก่อน

ดีเลยเนี่ยวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะ
พาครอบครัวครอบครัวไปหาอะไรอร่อยทาน
แล้วก็ดีต่อสุขภาพโทรศัพท์จองเอาไว้เลยดีกว่าใช่แล้ว